ยังอยู่กับสถานการณ์น้ำท่วมนะฮะเป็นวินาทีชีวิต
แต่ว่าตอนปิดหรือตอนจบมันไม่เป็นเหมือนในหนัง

เพราะมีเหตุการณ์สูญเสียเกิดขึ้นกับเหตุการณ์ครั้งนี้

นี่เป็นปฏิบัติการที่ต้องแข่งกับเวลาฮะ
ทีมเรือกู้ภัยสว่างเมธาอุดรธานีลำเลียงผู้ผู้บาดเจ็บ
ผู้บาดเจ็บคือร่างกายไปตกเครื่องบดพลาสติก

แล้วต้องมีการปั๊มหัวใจในระหว่างที่เรือก็กำลังแล่นไป
เล่นไปยังจุดที่ปลอดภัยและนำไปส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายแล้วชายคนดังกล่าวเนี่ยที่นอนปั๊มหัวใจอยู่เนี่ย
เสียชีวิตฮะเสียชีวิตในเวลาต่อมา
เพราะอะไรเพราะว่าบาดเจ็บมาใช้เวลานานพอสมควร

เนื่องจากตอนนี้เป็นสถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดชัยภูมิครับ

ทีมกู้ภัยต้องไปบ้านโนนแดงแล้วดูกระแสน้ำอะ
โนนแดงแรงขนาดไหนรุนแรงมากฮะ
ไปพื้นที่หมู่เจ็ดที่บุงคล้าตำบลบุงคล้า
อำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิเนี่ยตรงจุดนี้ข้างใน
ซึ่งข้างนอกเหมือนเมืองลับแลเลยข้างนอกเขาเข้าไม่ได้
ข้างในก็ออกไม่ได้เหมือนกันแต่รอบนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปถึงแล้ว
พอเข้าไปถึงตะลึง สองพัน ชีวิตไม่ได้กินอะไรมา สาม วันแล้ว

อาหารการกินไม่มีแม้สักหยดเดียวสักเม็ดเดียวก็ไม่ผ่าน
เจ้าหน้าที่เข้าไปเอาอาหารแห้งเอาอาหารไปให้กินนะฮะ
ตกออกตกใจมากเพราะว่าสามวันแล้วที่ไม่ได้กินอะไรเลย
แต่ตอนนี้เอาล่ะรู้พิกัดคนที่ได้รับผลกระทบแล้วนะ
นี่คือส่วนหนึ่งของน้ำท่วมจังหวัดชัยภูมิครับ